รื่องของของงานบุญค่ะคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้ดาราคนดัง หลายคนเขาทำบุญใหญ่ กับการ ทำบุญทอดกฐินนี่คุณผู้ชม่ วัน นี้ก็เลยจะ พาไปดูแก๊งนางฟ้าเทวดากันหน่อยจ้า ค่ะ อืมออกพรรษาน่ะเนาะนีรำแบบนี้เลย
ไปด้วยประกอบไปด้วยประกอบไปด้วยคุณแม่สิริพรอำไพพงศ์ แม่ฮายอาภาพรอ่าและพี่อำพรแหวนเพชร สวัสดีค่ะ
ทางด้านเทวดาของเราก็มีพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนี่แหละ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะพี่ยิ่งยงเขานำทีมเพื่อน
ไปทอดกระถิ่นสร้างพระนาคปกที่วัดบ้านเกิดจังหวัดศรีสะเกดมาแล้ว
ก็เลยขอเดินสายไปทำบุญวัดบ้านพี่นางสิริพรกันหน่อย
นั่นก็คือวัดป่าสว่างธรรมจังหวัดอุดรธานีค่ะ
บรรยากาศคึกคักมากนะมีแฟนคลับชาวบ้านเนี่ยไปร่วมงานบุญกันเยอะเลยนะคะ

เหล่านักร้องลูกทุ่งตัวท็อปไปร่วมงานกันทั้งนั้นน่ะเนอะ
มีนะคะจะพลาดร้องเพลงมอบความสุขให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน

ก็เขาเป็นเทวดาหน้าห้าง ของเขาลง

งานบุญทันทีโอ้โหตัวอ่อนมากแม่ฮายของเรา นี่ รำสวยอีกนิดนึง

แม่นางเนี่ย สิริพรอำไพพงศ์ ถ้ารำม่วนคุณผู้ชมชาติหน้าเกิดมาเป็นนางฟ้าแน่นอน
โหงั้นเดี๋ยวเราต้องหัดรำแบบนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมนะแน่นอนค่ะมางานบุญต้องมาพร้อมกับเรื่องราวของอะไร
ตัวเลขค่ะคุณผู้ชมฟังดีนะว่ายอดกระถิ่นในครั้งนี้คือเท่าไหร่
ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อย

นะคะห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
ไปค่ะไปกันต่อที่ลูกทุ่งสาวตาคมแดนใต้พี่รัชนกศรีโลพันธ์แห่งค่ายแกรมมิโก
เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เดินสายมูเหมือนกันล่าสุดนะคะลูกทุ่งสาวก็มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีมงคล
กับพิธีไหว้ครูครอบเสียงครูพระพิราบห้ากษัตริย์ที่สถานปฏิบัติธรรมมูลนิธิหัตถาธรรม
เขาเชื่อกันนะว่าพระพิราบเนี่ยเป็นบรมครูผู้ประธานพรในเรื่องของโชคลาภความสุขความเจริญ
ความร่มเย็นเป็นสุขและอำนาจแห่งมหาเสน่ห์เมตตาชั้นสูงที่สุด สุดปังนะ
เรียกว่ามีโอกาสมามูแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปให้สุด
เพราะพี่รัชนกเนี่ยยังได้ทำการลงอัคระเตโชธาตุเปิดทรัพย์อีกด้วยค่ะ

เป็นแบบใหม่แบบสับนะเนี่ยเราเพิ่งเห็นนะเนี่ย กลับไปเนี่ยปังปังเฮงแน่นอนพี่แจ๊ค
พร้อมกันนี้นะพี่รัชนกเนี่ยยังได้ร้องเพลงถวายเสียงที่มีชื่อว่า
ระบำเทพบันเทิงนี่เพื่อทำพิธีขอพรเปิดขุมทรัพย์เมืองบาดาน
จากองค์เท้าวิรูปักอีกด้วยค่ะคือต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยพลังศรัทธาจากคนที่มาร่วมงานกันเยอะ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
ติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์